มาดูความคืบหน้านะครับอีกกรณีหนึ่ง
ก็คือเรื่องของการหายตัวไปของน้องต่อเต่า
ตาของเด็กตกใจและเสียใจครับ
ที่รู้ว่าลูกเขยพาลูกสาวไปขายบริการ
ส่วนแม่ของเด็กวันนี้เนี่ยตำรวจพาไปตรวจสภาพจิตนะครับ
พนักงานสอบสวนนำตัวแม่เด็กนะครับไปทดสอบสภาพจิตใจ
ที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่เช้า
โดยแนวทางคดีวันนี้นะครับจะมีการประมวลผลการเข้าเครื่องจับเท็จ
การสอบปากคำและการตรวจสอบสภาพจิตใจของแม่เด็ก
ส่วนการดำเนินคดีกับบุคคลที่เคยซื้อบริการ
จากแม่เด็กนั้นตำรวจมีข้อมูลแล้วนะครับ
แล้วเตรียมจะขยายผลแจ้งข้อหานะครับเป็นรายบุคคลไป
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับมาจากโทรศัพท์ของแม่กับพ่อของเด็กนั่นแหละ
ที่ใช้ติดต่อกับลูกค้าในอดีตที่ผ่านมา
นายประสานตาของเด็กนะครับยอมรับว่าเครียดแล้วก็กังวลมากนะครับ
กับเรื่องของลูกสาวแล้วก็เรื่องคดีความ
ที่สำคัญมีสื่อบางสำนักกล่าวหาว่าเขาไปมีสัมพันธ์กับลูกสาว
ทำให้รู้สึกโกรธมากซึ่งเขาไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน
ส่วนเรื่องที่ลูกสาวขายบริการยอมรับว่าตกใจ
เพราะเพิ่งจะรู้ข่าวนะครับซึ่งลูกก็ยอมรับว่าทำจริง
เสียใจมากแล้วเขาก็โกรธในพอด้วยที่ให้ลูกสาวไปทำแบบนั้นฮะ

สาเหตุทั้งหมดมาจากลูกสาวคนเดียวที่ไม่ยอมพูดถึงความจริงตั้งแต่แรก
ทำให้ตำรวจต้องมาขุดคุยเรื่องราวต่างจนลูกของเขาตกเป็นจำเลยแล้วมีความผิด
ทั้งทั้งที่เด็กชายเนี่ยหายตัวไปนะครับลูกชายของเขาไม่ได้รู้เรื่องเลย
ส่วนที่จะพาลูกสะพ้ายไปขายบริการเนี่ยเขายังไม่เชื่อนะ
แม้จะมีหลักฐานไม่คิดว่าลูกจะทำแบบนั้นหรอก
หากลูกทำจริงก็ต้องรับกรรมไปเพราะไม่สามารถช่วยเหลือลูกได้
พ่ออยากจะให้ลูกสะพ้ายพูดความจริงสักทีเถอะ
มันไม่สมควรที่จะโดนหรอกครับ ก็เมียมันไม่ยอมรับอะ
มันก็ต้องโดนอย่างนี้ผมก็ไม่ไม่นึกไม่รู้ไม่นึกว่ามันจะทำแบบนี้ครับ
เพราะลูกมันไม่น่าสมควรว่าทำแบบนี้
มันก็เวรกรรมเขาถ้าเขาทำก็ ผมก็ไม่รู้จะทำไงครับ
เพราะช่วยเหลือเขาผมก็ช่วยไม่ได้เพราะผมไม่มีเงินมีทอง ครับ
ก็อาศัยว่าพอมีเล็กน้อยก็ไปเยี่ยมนั่นแหละ
เพราะเรื่องลูกมันตัดไปเลยเพราะมันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น นะครับ
มันอยู่กับแม่มันคนเดียวแหละ
นี่ถ้าแม่มันรับมันก็จบมันก็เจอต่อ
คุณผู้ชมครับช่วงสายที่ผ่านมาชาวบ้านนะครับ
ไปเดินค้นหาน้องต่อกัน ยี่สิบ วันแล้วนะคุณผู้ชม
วันแล้วนะครับค้นหาที่บ่อน้ำของบ้านพักหลังหนึ่ง
อยู่หลังโรงเรียนครับห่างจากบ้านของน้องต่อประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
เป็นจุดเดียวที่ไม่เคยหามาก่อนเลยนะ โดยบ่อน้ำนี้คือ ค่ะ
ถ้าคนไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นบ่ออะมันรับตาคน นี่ครับอยู่ในป่ารกนะครับ
ขณะที่บ่อน้ำก็มีจอกแหน่เต็มบ่อไปหมด
เจ้าของบ่อเล่าบอกว่าเขาขุดบ่อนี้ประมาณสิบยี่สิบปีแล้ว
เพื่อเอาดินไปถมสร้างบ้านลึกหกเมตรลึกมาก
เชื่อว่าแม่เด็กไม่น่าจะเอาลูกมาทิ้งที่นี่หรอก
เพราะว่าระยะเวลายาวนานขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะเห็นบ้างแล้วล่ะ
ก็ไม่เคยเห็นผ่านนะ ไม่เคยเห็นผ่าน

คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่น่ามาทิ้งหรอก
อืมเพราะว่ายังไงพี่
เพราะว่าถ้าทิ้งปั่นนี้มันจะไปเหลือซากอะไรนะฮะ

ไม่เจอแล้วไม่รู้จะบอกอะไรมันก็มันพูดไปมันก็ลำบาก
ก็เป็นที่ตัวมันคนเดียวที่แม่มันคนเดียว

การค้นหาไม่พบครั้งนี้ก็จะทำให้ทั้งหมดนะครับ
ต้องวางแผนหาน้องต่อกันใหม่ครับ